อย่าเพิ่งงมเพราะงูมันเลื้อยมา
แล้วว่ากันว่าเวลามันเลื้อยมาที่แผงลอตเตอรี่ตรงนี้

เฮ้ยนั่นงูจริงใช่ไหม
เฮ้ยถ้างูมันมาจริงผมไม่อยู่รอซื้อลอตเตอรี่หรอกนะ
ให้งูช่วยเลือกเหรอว่าจะซื้ออันไหนอะ
แต่มันเป็นแบบนั้นจริงน้องใบตอง

เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยครับ เฮ้ย
งูมาช่วยเลือกลอตเตอรี่

ของลอตเตอรี่เขาบอกแบบนี้นะครับว่า
ไอ้งูตัวนี้ก่อนหน้านี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง

ราวกับว่ามันเคยมาให้โชคให้ลาบกับ คนซื้อมาแล้ว

และคราวนี้งวดนี้มาอีกแล้ว

หรือจะมาเพราะหลงมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เมื่อมาแบบนี้แล้วคนที่เห็นเขามีความเชื่อไง
งั้นตามไหมตามเจ้างูเขียวตัวนี้ไหม
ดูซิว่ามันไปหยุดที่ตรงไหน

มันอาจจะหยุดตรงนี้

อะไรของน้องใบตองครับเนี่ย โอ้

เริ่มแล้ว
เรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย
เพราะเราไม่รู้หรอกครับงูมันจะให้โชคหรือเปล่า

ถึงแม้คุณจะเห็นเป็นงูเขียวแต่บางชนิดบางสายพันธุ์

ยังไงขอขอบคุณภาพนี้ก่อนจากติ๊กต๊อก

สาราจิตตาพับทวนใจ